เราเริ่มด้วยคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นแถวปฐุมธานี

ผู้ชายชาวอินเดียเนี่ยสัญชาติอินเดียเนี่ยฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเองนะครับ
คือเขาหลอกมาที่ห้องแล้วก็ลงมือฆ่าเขา
แล้วก็เอาศพเนี่ยแยกเป็นสองท่อน
ท่อนบนท่อนล่างเอาไปทิ้งเอาไว้แถวพื้นที่

บอกว่าแค้นผู้ตายนะเป็นเพื่อนร่วมชาติเดียวกัน
ครั้งสองครั้งแล้วล่าสุดเนี่ย
เสียเงินไปก็หลายหมื่นประมาณอย่างนั้นนะครับ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับสพคลองหลวงร่วมกับทางสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์ นี่คือภาพตอนที่ลงไปค้นหาศพนะ
ซึ่งถูกนายระวีปากาซิงอายุยี่สิบเก้าปีชาวอินเดียด้วยกันเองนี่แหละ
ฆ่านะแล้วก็หั่นศพเอาศพที่แยกเป็นสองท่อนเนี่ย
เอาไปทิ้งนี่ครับคนนี้คือผู้ต้องหานะครับเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยฮะ
ล็อกแขนคุมตัวมาเนี่ย นายระวีปากาซิงนะครับ
ชิ้นส่วนศพทั้งสองท่อนเอามาทิ้งเนี่ยอยู่ในซอย
รังสิตนครนายกสิบเจ็ดนะครับตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี
จังหวัดปฐุมธานี นี่ฮะก็มาชี้จุดต่างๆนะครับ
เพื่อนของทั้งคู่คือทั้งผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องหา
ชื่อว่านายซูเรียอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอินเดียเหมือนกัน
เขาอ้างว่าผู้ตายเนี่ย
ชอบแจ้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้มาจับเขาบ่อย
อย่างสองครั้งล่าสุดเนี่ย
ครั้งหนึ่งโดนไปห้าหมื่นบาทอีกครั้งหนึ่งโดนไปสาม
หมื่นบาทแล้วตอนนี้เพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาก็เลยแค้นอยู่
นะ เที่ยงของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง นายระวีปากาซิงเนี่ย
นะครับ ได้นัดแนะก็คือหลอกให้คนตายมาหาที่ห้องพักของเขาให้
นายมแฮสซิงเนี่ยมาหานะครับคือนาย ระวีปากาซิงเนี่ย เขา พัก
อยู่แถวสะพานแดงบอกให้มาหาที่ห้องบอกจะชวนกินข้าวนะพอ
มาถึงห้องใช้ไม้ทุบเขาจนเสียชีวิตอยู่ในห้องเสร็จแล้วก็ใช้
มีดเนี่ยหั่นศพแยกออกเป็นสองท่อน คือท่อนบนกับท่อนล่างนะฮะเป็น
ท่อนตั้งแต่ช่วงเอวลงไปกับช่วงลำตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็เอา
ทั้งสองส่วนเนี่ยใส่ถุงห่อเอาไว้ พอกลางคืนนะก็อาศัยช่วง
จังหวะมืดรับตาคนขี่รถจักรยานยนต์เอาศพไปทิ้งทีละชิ้นนะ

บ่ายสองอะร้านเขาโทรหาเขาทีนี้มันตัดสายทิ้งแล้วก็ปิด
เครื่องเลยอะ เขาก็สงสัยแล้วตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามหลังจากนั้น
ผมสงสัยประมาณเที่ยงคืนผมเห็นว่าเขาโทรไป
ไม่รับสายไม่หาตัวไม่เจอก็ผมไปเชียงขวางเอง
ใช่ไหมเขาก็ยอมรับว่าใช่เขาเป็นคนคุย แล้วผมอ้างถาม
ว่าคนเป็นเรียกเขาที่ห้องใช่ไหม

ผมถามว่าเรียกมาเพื่ออะไร เขาบอกว่าเรียกมากินข้าว ทีนี้ผมถามเขาเรื่อยๆแบบแบบเอาใจ
เขาก่อนแล้วก็ถามเรื่อยๆไปตำรวจก็ช่วยตำรวจก็ช่วยถาม เขาก็พูดหมดเรื่อยๆพูดเมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนเรามาหาศพแต่หาไม่เจอ ไปหาโทรศัพท์ก็ไม่เจอคนศพหนัก ทีนี้เราเริ่มสน
นี่ที่เพื่อนเล่าให้ฟังนะฮะ ว่าผู้ตาย ค่ะ
ก็หายไปก่อนหาไม่เจอ ถามไปถามมาก็ผู้ต้องหาก็ยอมบอกนะครับไป

ครับนายระวีปากาสิงอายุยี่สิบเก้านะครับ

ฆ่านายมแฮสซิงจริงนะครับเพราะว่าแค้นนะที่ถูก

มาจับอยู่สองสามครั้ง ก่อนจะ
เกิดเหตุก็คือโทรไปหาแล้วก็บอกผู้ตายบอกให้มา

แล้วก็หั่นศพแยกออกเป็นสองท่อน

พี่ เพราะอะไรเพราะอะไร มันเซ็งให้ตม ไม่เข้าใจ
นี่นะคะบอกว่าทำคนเดียว
ผมฆ่าเขาหั่นศพเขาเป็นสองท่อน
แล้วก็เอาศพมาทิ้งคือทำคนเดียวหมด
แต่เป็นเพื่อนกันชาติเดียวกัน
แต่โกรธแค้นถึงขั้นที่ว่าฆ่าหันศพแบบนี้นะคะ

บอกว่าได้เรียกผู้ตายให้มาหาที่ห้อง

ทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุนะคะ ไปที่หอพักในซอยคลองหลวงแปด
ผู้ตายใส่เสื้อเชิดสีแดงมันคือเสื้อตัวเดียวกันกับที่พบที่ศพเลยนะคะ
เสื้อตัวเดียวกันเลยเนี่ยค่ะผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ
เดินมาสองคนเข้าห้องไปทั้งคู่ก็ดูคุยกันปกติเขาเป็นเพื่อนกัน
กำลังจะเข้าไปกินข้าว ตั้งใจว่าจะเข้าไปกินข้าวแต่ไปฆ่าเขาเนี่ยค่ะ ครับ
แต่ผู้ต้องหาบอกว่าผมโกรธเขาเหลือเกินเขาแจ้งตมมาจับผมบ่อยมาก

คือถ้าคนที่โกรธกันขนาดนี้เขาจะเขาจะไว้ใจถึงขั้นกล้ามากินข้าวที่ห้องเหรอ
นี่นะคะคือตัวผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาก่อเหตุคนเดียวใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าวิธีการเขาก็คือเอาท่อนเหล็กตีหัวเลยอะ โอ้เหรอ
แล้วตีหัวตอนที่เขาไม่ทันระวังตัว เขาก็ตั้งใจเดินเข้าไปกินข้าว
เอาเหล็กตีหัวเขาเลยค่ะ แล้วตายเลยนะคะ เพราะมันเข้าจุดสำคัญอะนะ
แล้วเอามีดปังตอหั่นศพเป็นสองส่วน เอาส่วนของศพแต่ละส่วนเนี่ยใส่ห่อ
แล้วเอาออกมาจากห้องไปทิ้งในซอยรังสิตนครนายกสิบเจ็ดช่วงสามทุ่มนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
การพูดคุยกับผู้ต้องหา ผู้ต้องหาบอกว่าอยู่เมืองไทยมาเจ็ดปีกว่าแล้วค่ะ
แต่มาอยู่แบบนักท่องเที่ยวครับแต่ว่ามีอาชีพปล่อยเงินกู้ด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่งเดือนมิถุนายนแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
สิงหาคมเป็นวันที่สารตัดสินคดีที่ถูกจับก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วก็จะต้องถูกผลักดันกลับอินเดีย แต่เกิดความโกรธแค้นก็เลยวางแผนให้ผู้ตายมาหา ยี่สิบเก้า สิงหาคม ครับ
ก่อนวันที่ศาลตัดสินวันหนึ่ง นัดให้ไปหาที่หอพักคลองหลวงซอยแปดเอาเหล็กตีหัว
แต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ตีหัวไปทีเดียวนะคะ ได้ข้อมูลมาเพิ่มก็คือจากการเค้นสอบอะนะ ครับ
แล้วเอามีดหั่นศพครึ่งตัวอำพรางศพไปทิ้งในป่าในซอยรังสิตนครนายกสิบเจ็ดตอนสามทุ่ม
ตีสองคืนวันเดียวกัน เนี่ยค่ะเขาบอกว่า เขาอะไม่พอใจที่ผู้ตายแจ้งตำรวจจับเขาหลายรอบ
ครับ แล้วเนี่ยผู้ตายนี่แหละเป็นสาเหตุที่เขาโดนจับถูกดำเนินคดีแล้วเขาอาจจะต้องถูกผลักดันกลับอินเดีย อันนี้คือประเด็นที่เขาโกรธมากเขาไม่อยากกลับอินเดีย ก็ตอนนี้ถูกจับนะคะ เขาก็บอกว่าเครียดมากที่โดนจับเนี่ยค่ะ อืม ครับ
สิบที่เราจะต้องถูกผลักดันไปเนี่ยเรา
แค้นใจที่ว่าตัวเองถูกจับกันในประเทศกลับประเทศอินเดีย เพราะเข้าใจว่าคนตายนี่แหละเป็นคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็กลัว จะหนีก็หนีในประเทศก็โดนจับแน่เอาไหนๆเลยจะกลับแล้วไปอำพรางศพด้วยดีกว่า
ขณะนี้เราก็รวบรวมหลักฐานที่เรามีอยู่ขออนุมัติต่อศาลแต่ตัวเขาไปไหนไม่ได้ อยู่ในห้องขังเพราะตมฝาก
ตัวคนที่เราสงสัยอยู่ที่นี่ก็เรียกมาสอบสอบปากคำถามนู่นถามนี่ก็จะมีพิรุธออกมาให้เห็นเพราะคนเราไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมาตอบคำถามว่ามีพิรุธให้การที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
พอพิสูจน์ทราบไปดูกล้องดูอะไรแล้วก็ก็ต้องเก็บมาเป็นพยานให้หมด มันก็ตายด้วยหลักฐานนั่นแหละ ขณะนี้รถในห้องก็มีคราบเลือดคราบอะไรก็ให้พอถอเขาเก็บ เพราะฉะนั้น ผมจะ ให้ความสำคัญ กับ กับคนที่มาแจ้งคนหายเนี่ย
นี่ค่ะคืออย่างที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกคือตัวผู้ต้องหาเนี่ยคิดว่ายังไงเดี๋ยวสามสิบสิงหาคมขึ้นศาลศาลก็ต้องผลักดันกลับอินเดีย ครับ
ตั้งสามรอบแล้วก็มีความขัดแย้งเรื่องที่ดินที่อินเดียด้วยเป็นปัญหาสะสมก็เลยตัดสินใจก่อเหตุนี้ยอมรับว่าแค้นมากแต่ก็ต้องทำเพื่อจบปัญหาอ้างแบบนี้ค่ะ แจ้งตำรวจครับ เขาแจ้งตำรวจเขายังไงต่อ มีแค้นกันเรื่องอื่นไหม เขาแค้นที่ตำรวจ ไม่มีครับ ไม่มีครับ แค้นกันเรื่องที่บ้าน
วันนี้นะคะตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
และแพทย์ก็ลงพื้นที่ไปที่ซอยรังสิต

นายกสิบเจ็ดไปตรวจพิสูจน์และไปเก็บชิ้นส่วนศพค่ะ
จุดแรกก็คือจุดที่ทิ้งชิ้นส่วนที่เป็นส่วนล่าง
คุณผู้ชมตั้งแต่เอวลงไป
คือศพก็เริ่มส่งกลิ่นแล้วนะคะ
ส่วนอีกจุดก็เป็นชิ้นส่วนตั้งแต่เอวขึ้นไปจนถึงศีรษะ
สภาพคืออวัยวะภายในค่ะ
มันออกมากองอยู่ด้านนอกค่ะนี่นะคะ
คือทั้งสองจุดที่ทิ้งเนี่ยมันก็เป็นป่ากก
กกมันก็สูงเมตรกว่าก็อำพลางไว้อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
นะคะ ครับแต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

นักข่าวถามว่ารู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนแจ้งต่อมอ

แต่ถ้าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยถ้า
ถ้าเกิดว่าผู้ตายเขาเป็นคนที่แบบโอ้โหแจ้งตมมาจับนายระวีปากาซิงหลายครั้งเหลือเกินเนี่ย
แล้วนายระวีปากาซิงชวนไปกินข้าวที่ห้องเนี่ยคือเขาจะกล้าไปเหรอ

มันจะมีเรื่องอะไรอีกอย่างที่เขาบอกมีเรื่องที่ดงที่ดินอะไรที่บ้านเนี่ยใช่ไหม
แล้วเขาเดินไปด้วยกันตามภาพในกล้องวงจรปิด
ก็เหมือนเขาก็คุยกันปกติคือเป็นเพื่อนกัน
เหมือนไม่ได้ระแวงอะไรเลยว่าโอ้โหไอ้คนนี้เราแจ้งตมมาจับมันบ่อยมากเลยนะ

มันชวนเรามากินข้าวเนี่ยสุดท้ายพอเข้าไปเนี่ยถูกทุบศีรษะ

เสียชีวิตแล้วถูกฆ่าหันศพเลย
และอีกอย่างถ้าเกิดจะเป็นเรื่องตมงตมเนี่ยคุณมาอยู่เมืองไทยตั้งนาน
ถูกจับตั้งหลายหนบอกไม่ไหวแล้วเสียค่าปกค่าปรับอะไรก็ว่ากันไป
แล้วทำไมคุณไม่ทำให้ถูกต้องใช่ไหม
ในการจะขึ้นทะบงขึ้นทะเบียนขออนุญาตอยู่
อย่างถูกต้องจะทำงานอะไรก็ว่ากันไป

คุณถึงไปขอขึ้นทะเบียนในการที่จะทำงานอยู่ที่เมืองไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

ได้เจอกับสามีภรรยาเจ้าของหอพักนะครับ
พาผู้ต้องหาคือนายระวีปากาซิงเนี่ย
มาเช่าหอพักที่นี่ตั้งแต่นู้นเมื่อแปดเดือนก่อนนะครับ
นายรุยปากาซิงอยู่คนเดียวนะไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่เคยมีปัญหากับใครในหอพัก
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยก็คือวันนี้ยี่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยสังเกตเห็นอยู่ว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ตอนนั้นอยู่ที่หอมีท่าทีลักษณะกระวนกระวายใจเดินไปเดินมาจนผิดสังเกต
แต่ไม่ได้เข้าไปถามอะไรนะจนกระทั่งมีเพื่อนชาวอินเดียของผู้ก่อเหตุขับรถมาที่หอ
แล้วบอกว่าตอนนี้นายระวีปากาซิงเนี่ยถูกจับไปแล้วนะ
แต่บอกแค่ว่าเป็นคดีรถจักรยานยนต์
มารู้ตอนหลังจากข่าวว่าเป็นคดีโอ้โห
ฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติ
เจ้าของหอบอกตกใจมากนะฮะ
เขาก็มาบางทีเขาไม่มานะบางทีเขาไปนอนกับเพื่อนเขานอนกับคุณ
พวกที่เขาก็รู้จักกันนะคนที่ที่
เนี่ยพวกเขา พวกเดียวกันผมไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ว่ามันเดินผิดปกติแค่นั้นเอง
เดินเนี้ยเดินเหมือนคนแบบทุกข์ร้อนอะนะ เออลุกลนเดินอยู่ข้างนอกเนี่ย เดินอยู่ข้างนอกไม่ได้เดินเนี่ยข้างนอก ลุกลี้ลุกลน
ผมก็บอกสารวัตรครับพฤติกรรมแล้วผิดปกติ
ส่วนคนที่พักอยู่ที่นี่นะครับ

นายระวีปากาซิงกับตัวผู้ตายเนี่ย
เขายืนทะเลาะกันที่ลานหน้าหอพัก

ย้ายจากหน้าห้องเนี่ยไปทะเลาะกันต่อที่ริมถนน

ได้ยินเสียงดังมาจากห้อง

แต่ตอนนั้นคิดว่าทะเลาะกันตามปกติ

ถึงรู้ว่ามันมีการฆ่าหันศพกันเกิดขึ้น
มาทะเลาะเสียงดังสอกกลางคืนอะ ชอบมาทะเลาะกันเสียงดังพอหายไปก็มาอีก ทะเลาะเสียง
ดังอีกแต่สองวันก่อนอะก็มีเสียงทะเลาะกันค่ะมีเสียงทะเลาะกันแต่ไม่รู้เขาฆ่ากันตายอ๋อได้ยินเสียงดังยังไง

ไม่ไม่ดึกนะประมาณสามสี่ทุ่มเอง
เขามามืดเวลาเขามากันเขาก็จะ
บอกว่าพี่เสียงเบาหน่อยขอโทษครับขอโทษครับเขาก็
มาคุยกันที่หน้าถังขยะ อ๋อก็คือเขาก็พอพูดภาษาไทยได้ อ๋อหมายถึงคน เขาพูดภาษาไทยได้เลย
ใช่คนฆ่าก็พูดภาษาไทยได้
แขกพวกนี้เก่งพูดภาษาไทยได้หมดแหละ

เราก็เห็นเขาขี่รถเข้าออกเป็นประจำ

มีเจ้าของร้านขายผัก

บอกกับเรานะครับบอกว่าหลังจากเห็นภาพของผู้ต้องหาในข่าวเนี่ย
จำได้ทันทีว่านี่คือคนที่เคยมาซื้อของที่ร้านเป็นประจำ
นะยอมรับว่าตกใจมาก
เพราะว่าตอนที่เจอผู้ชายคนนี้ไม่เคยมีท่าทีก้าวร้าว
เวลามาซื้อของก็จะมาช่วงบ่าย
ส่วนใหญ่ก็ซื้อพวกพริกหอมใหญ่แครอทแล้วก็เครื่องเทศ
ก่อนจะมีข่าวฆ่าเพื่อนร่วมชาติเกิดขึ้นเนี่ย
ก็สังเกตเห็นความผิดปกติอยู่บ้าง
อย่างเช่นเขาจะคุยโทรศัพท์เสียงดังมาก
แล้วก็มีท่าทีหงุดหงิดเดินวนไปวนมาแถวระเบียงห้องชั้นสองของเขาอะนะ
ส่วนตัวผู้ตายเนี่ยก็เคยมาที่นี่อยู่หลายครั้งเหมือนกัน ตกใจดิเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะหน้าตามันก็ดีนะ มันยังหนุ่มอยู่นะไอ้คนนี้ก่อนนั้นน่ะมันคุยโทรศัพท์ดัง
เลยประมาณสองวันก่อนเนี่ย คุย ไม่รู้แล้วไม่ดีเลยคุยดังอะ คุยแบบเอาเอาเอาถ้าเป็นคนไทยก็เหมือนแบบคุยเหมือนทะเลาะกันนะ มันไปไปมามาเดินไปเดินมาซื้อของมาขอซื้อของเรื่อยอะ อยู่คนเดียวไหมมีเพื่อนไหม ก็มีนะแต่เราก็ไม่ค่อยสังเกต
มันก็มาซื้อพริกซื้ออะไรบ่อย

ส่วนผู้ต้องหาในระวีปากา ซิงอยู่ ที่เมืองไทยเนี่ยตกใจดิเพราะ ว่ามันคิดว่ามันจะ
เขาทำอาชีพอะไรเนี่ยนะฮะ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าเขาปล่อยเงินกู้นะ ปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเราได้ข้อมูลว่าในกลุ่มของเขาเนี่ยที่เป็นชาวอินเดียทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่สี่ห้าคน นะ ค่ะ
ก็จะคอยปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่จะมีในทุนอีกคนหนึ่งเขาเอาเงินมาให้อีกทอดหนึ่ง
เนี่ยปล่อยครั้งหนึ่งก็ลักษณะเป็นเงินกู้ระยะสั้น สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเนี่ยต้องใช้ในสิบสองวัน
ดอกเบี้ยก็ประมาณร้อยละยี่สิบนี่ ก็เลยไม่รู้ว่ากับตัวผู้ตายเองเนี่ย
เขาจะมีปัญหาเรื่องอะไรกันมากกว่านี้หรือเปล่าจะแค่เรื่องตมงตมอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ค่ะนะหรือว่าขัดกันเรื่องปล่อยเงินก้งเงินกู้อะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้โหแต่ผู้ต้องหาก็อยู่เมืองไทยแบบผิดกฎหมายเจ็ดปีกว่านะคะ เจ็ดปีกว่า
อยู่มาเจ็ดปีกว่าแล้วอะค่ะ